ไปดูเหตุสลดที่สมุยกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
สองพี่น้องทำงานก่อสร้างก็มาทวงเงินค่าจ้างกับนายจ้างนะคะ
แต่ปรากฏว่าคุยกันไม่ลงตัวค่ะมีปากเสียงกันกับนายจ้าง
แล้วสุดท้ายเนี่ยในจ้างยิงปืนใส่เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่งค่ะ
สองพี่น้องเป็นคนนราธิวาสนะคะมารับงานตกแต่งภายในทำมาได้ ห้าหก เดือนแล้วค่ะ
วันนี้ตอนเช้าเนี่ยก็มาทวงค่าจ้าง หนึ่งหมื่น บาท
จะกลับบ้านที่นราธิวาสกันแต่ปรากฏว่านายจ้างไม่ให้
ก็มีปากเสียงกันค่ะคุณผู้ชมจนคนพี่เนี่ยเข้าไปห้าม
แล้วก็บอกน้องกลับบ้านเถอะหันหลังกลับเท่านั้นนะคะ
ปรากฏว่านายจ้างใช้ปืนเก้ามิลลิเมตรยิงทั้งสองคนค่ะ
ถูกยิงสองคนเลยคือนายรอมยีดือราแมอายุสี่สิบเจ็ดปี
ถูกปืนเก้ามิลลิเมตรยิงด้านหลังเหนือสะโพกหนึ่งนัด
อีกคนคือนายฟาซือลีดือราแมอายุ สี่สิบสาม ปีเป็นน้อง
ถูกยิงที่หายปลาร้าขวาหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บสาหัส
และสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือนายกุณฑลกำรานศึกอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
มีอาชีพรับเหมางานตกแต่งภายในซึ่งเป็นนายจ้างของผู้ตาย
ยืนรอมอบตัวอยู่ค่ะแล้วก็ถูกตั้งข้อหานัก
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าและครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
เราไปฟังเสียงของผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะคะ
นายรอมยีพี่ของผู้เสียชีวิตค่ะ
แรกผมได้ยินเสียงที่เขาทะเลาะกันใช่ไหม ซึ่งผมก็เข้าไปถามว่าเกิดเรื่องอะไร พอคุยเสร็จใช่ไหมผมก็หันหลังจะกลับบ้านเลย ผมบอกว่าน้องไม่ต้องเอาเลยเงิน กลับบ้านเลยไม่ต้องทำงานใช่ไหม ทีนี้ผมหันกลับ หันกลับเดินจะกลับบ้านแกก็ยิงเลยจากอันหลัง คครับ ครับครับ อืมยิงพี่ก่อน แล้วน้องเข้ามาช่วย รับ ยิงพี่ก่อน ซึ่งก็ยิงน้องต่อ ครับ